ต่อกันที่เรื่องราวของคู่รักในวงการบันเทิงนะคะ
อย่างกัปตันภูทะเนศและก็เอกบุษกรค่ะ
คู่นี้ก็บ่มเพาะความรักมานานร่วมกันกว่า หก ปีแล้วนะคะ
ทั้งคู่ค่ะก็ออกมาแง้มเลยว่ายังไม่มีข่าวดีเร็วนี้แน่นอนค่ะ

สำหรับคู่รักเรียบง่ายกัปตันภูทะเนศและเอกบุษกร
กับความรักที่ลงตัวมานานกว่าหกปี
ซึ่งฝ่ายหญิงให้คำนิยามว่าเป็นความรักที่เหมือนคนในครอบครัว
และถึงแม้จะถูกถามถึงแพลนงานวิวาอยู่เรื่อย
เจ้าตัวก็ยังคงให้คำตอบเหมือนเดิมว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าค่ะ
เนื่องจากฝ่ายชายนะคะยังมีงานละครรุมเข้ามาถี่ยิบ
ส่วนตัวของสาวเอกเองก็เป็นคนติดครอบครัว
ซีเรียสว่าจะต้องสละโสดเมื่อไหร่

ที่ผ่านมามีการพูดคุยถึงเรื่องงานมงคลกับแฟนนุ่มอยู่บ้าง
แต่ยังไม่ได้จริงจังถึงขั้นเตรียมงาน
ก่อนจะยอมรับว่าตัวเองก็ลุ้นไม่แพ้กัน
ว่าแฟนหนุ่มที่แสนจะสุขุมนุ่มลึก
ซึ่งเจ้าตัวก็มีคำตอบแบบติดตลกว่า
ตอนนี้เตรียมล้างนิ้วรอเพื่อสวมแหวนเลยค่ะ
ก็โอเคค่ะคือมันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะพี่

เป็น พ่อเป็นทุกอย่าง
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าคือเหมือนแบบ
ยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรสรุปผลอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามหนูอะหนู รู้สึกว่า
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ดีและอบอุ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าปีนี้เขามาขอแต่งนี่จะพร้อมแต่งเลยไหม